ช่วงนี้จะพาไปดูความน่ารักของครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ
คุณพ่อป๊อกคุณแม่มากกี้แล้วก็ลูกแฝดน้องมีก้ามีย่านั่นเอง
อุตส่าห์แพ้กระเป๋าบินไปพักผ่อนไกลถึงประเทศสเปน
แต่แหมคุณค่ะเจอกับเหตุการณ์สุดระทึกเลย
คุณพ่อสายฮิปพอปอย่างคุณพ่อป๊อกพัศรกรเนี่ยนะ
โพสต์คลิปเหตุการณ์ชุมนุมประท้วง

ขนาดที่ว่าอยู่หน้าบ้านพักเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะเปิดประตูบ้านออกไปนะคะ

โอ้โหเขาบอกว่าเหตุการณ์ขนาดนี้

แฟนรวมถึงพี่น้องในวงการเนี่ยก็
เข้าไปแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันยกยายเลย

ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีก็ถือว่า
เป็นเรื่องที่จะไปพักผ่อนแหละ
แต่พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือออกจากบ้านไม่ได้
ก็เลยต้องให้ลูกอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย

แล้วก็ทางนี้ก็ส่งกำลังใจให้
ขอให้แบบว่าเจอช่วงเวลาที่ดี
แล้วก็ได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนกันสมใจนะจ๊

สถานการณ์ตอนนั้นน่าจะยังโอเคอยู่น่าจะปลอดภัยดีนะคะ